ท่านผู้ชมครับที่สนามยิงปืนแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่เกือบจะมีเรื่องสลดเกิดขึ้นนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่ง คือไปเช่าปืนนะฮะแล้วก็ไปซื้อลูกกระสุนนะครับ
คือซ้อมอยู่เนี่ยหันกระบอกปืนมาจะยิงตัวตายนะฮะ
โชคดีที่ครูฝึกเนี่ยเขาเข้าไปช่วยกันทันนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ดูเหตุการณ์ตรงนี้นะฮะนี่ครูฝึกเขามายืนดูอยู่ใกล้ใกล้
แล้ว เพราะเห็นความผิดปกติอยู่ ผู้ก่อเหตุก็กำลังซ้อมยิงปืนอยู่นะฮะ
จังหวะที่ยิงไป แล้วจังหวะนี้นี่ฮะ ครูฝึกเข้าไปปัดเลย
แล้วต้องยื้อยุดอยู่ตั้งนานนะครับ มีอีกคนนึงนี่ฮะออกมาช่วยด้วย
สุดท้ายแย่งปืนมาได้นะฮะ โอ้โหเกือบไป
ครูฝึกรวดเร็วมากนะคะ
เพราะว่าสังเกตเห็นความผิดปกติตั้งแต่ต้น
คือสังเกตเห็นตั้งแต่มาขอเช่าปืนแล้วซื้อลูกกระสุนแล้วล่ะ
ใช่บอกว่าปกติคนที่มาซ้อมยิงปืนอะ

เหมือนกับตั้งใจว่ามายิงยิงเป็นพิธีหน่อยเดียวแล้วก็จะยิงตัวตาย
ค่ะครูฝึกก็เลยยืนจ้องเห็นไหมคะ
นี่ยืนจ้องอยู่ตลอดแล้วก็คว้าได้ทันแบบรวดเร็วมาก
คือยืนอยู่ข้างหลังแบบไม่ห่างเลยอะ
วันนี้อีกคนนึงนะฮะปีนออกมาจากนี่ห้องด้านในออกลอดช่องกระจกออกมาเลย

จะเป็นภาพที่นี่ฮะจังหวะตรงนี้นะฮะ
ครูฝึกยืนจ้องอยู่แล้ว

นี่ นี่นะฮะโอ้โห

สนามยิงปืนมณฑลทหารบกที่สามสิบสามจังหวัดเชียงใหม่นะครับทุกผู้ชมครับ
ตอนที่กำลังซ้อมยิงปืนกันอยู่เนี่ยนี่ฮะช่องที่เกิดเหตุ
ช่องตรงนี้นะครับตามที่ท่านเห็นเลยนะฮะ
ผู้ที่มาเช่าปืนมาซื้อลูกกระสุนเพื่อจะซ้อมยิงปืน
หันปลายกระบอกปืนมาจ่อขมับตัวเองแล้วนะครับ
ครูฝึกก็ออกมาช่วยกันนะฮะ
ก็ แม่เกือบจะเกิดเหตุสลดนะ
ช่วยกันได้อย่างหุดหวิดทีเดียวนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นครูฝึกของสนามยิงปืนมณฑลทหารบกที่
คนที่ยืนกอดอกยืนจ้องแล้วก็ช่วยไว้ทันนะฮะค่ะคุณนันทวัฒน์นะครับบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นี่ช่องยิงปืนเมื่อสักครู่นี้ชายคนก่อเหตุเป็นชายสูงอายุแล้วขี่จักรยานยนต์มากับลูกชายลูกชายอายุ๑๐กว่าขวบนะฮะมาถึงสนามยิงปืนเนี่ยให้ลูกชายรออยู่ด้านนอกแล้วเจ้าตัวก็เข้ามาในสนามขอเช่า
บีนี่ฮะ แล้วก็ขอซื้อกระสุนยิงเนี่ยเพื่อซ้อมยิงเนี่ยแค่สี่นัดนะฮะ บอกว่าพกมาจากบ้านด้วยสองนัด ทีนี้ครูฝึกคือคุณนันทวัฒน์บอกว่าเริ่มแปลกใจ ว่าเอ๊ะ ทำไมมาซื้อกระสุนแค่สี่นัด ปกติลูกค้าเนี่ยกระบอกนี้นะฮะ มาซ้อมยิงปืนเนี่ยโอ้โห ซื้อกันเนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบนัด หลายสิบนัดอะมาซ้อมที ค่ะ
เขาก็เลยผิดสังเกตนะฮะพอเริ่มยิงเริ่มซ้อมยิงเนี่ยที่เป้าเนี่ยนะฮะ คุณนันทวัฒน์บอกก็ไม่ไปไหนไกลละพยายามยืนอยู่ใกล้ๆเลยเพราะเห็นว่าผู้ชายคนนี้ผิดปกตินะผู้ชายคนนี้ก็หันซ้ายหันขวายังหันมาบอกครูฝึกนะ บอกอ่าขยับห่างๆออกไปหน่อยได้ไหม แต่คุณนันทวัฒน์ไม่ไปไหนไกลนะครับเขาก็ยิงนะฮะเริ่มยิงเป้าไปได้สี่นัดนะครับนัดที่ห้าฮะ หันปากกระบอกปืนมาจ่อศี
ษะตัวเองนะครับคุณนันทวัฒน์ก็เลยรีบเข้าไปแย่งปืนเลยอย่างที่เห็นในภาพในกล้องวงจรปิดนะครับ ซึ่งคุณนันทวัฒน์บอกว่าโอ้โหคือผู้ชายคนนี้เนี่ยอายุเยอะแล้วแต่ว่าเรี่ยวแรงเยอะมาก กำปืนไว้แน่นมาก คือแบบยื้อยุดกันจนล้มอะ สุดท้ายก็แย่งปืนมาได้นะคค่ะ รับมีเพื่อนเข้ามาช่วยอีกคนนึงนะฮะช่วยกันแย่งปืน โดยระหว่างที่เข้าไปแย่งปืนเนี่ยชายคนก่อเหตุพูดออกมาเลยนะฮะ บอก
ผมจะตายเนี่ยมันสิทธิ์ของผมเนี่ยจะเข้ามาห้ามทำไม
ยิงไปได้สี่นัด ผมก็แปลกใจเพราะว่าเขา ไม่ได้ใจจดใจจ่ออยู่กับปืนแล้วก็เป้าเลย เขาจะหันซ้ายหัน
วาตลอด มีพิรุธแล้วก็หันมาบอกผมว่าให้ขยับไปไกลๆหน่อย คือประมาณว่าอึดอัดยิงไม่ได้อะไรแบบนี้ ผมก็เออเข้าใจลูกค้าเพราะว่าเคยมีลูกค้าที่ว่าถ้าเราบีบมากๆเกิน

คือถ้าถอยออกไปไกลอีกสักก้าวนึงเนี่ยผมผมว่าไม่น่าจะทันแล้วนะ

นี่จังหวะโอ้โหเนี่ยอันนี้ยังปุ๊บมือถึงเลยนะ

แต่ถ้าที่ว่าลูกค้าเขาบอกว่าไปไกลหน่อยถ้าไปไกลสักสองสามเก้านี่เรียบร้อยเลยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับคนก่อเหตุเนี่ยอายุหกสิบห้าปีนะฮะ
มากับลูกชายนะครับลูกชายอายุแค่สิบสองปีนะฮะ
หลังจากที่เขามีการสอบสอบสวนสอบถามกันเนี่ยนะครับ
คือเขายอมรับว่าลูกชายของเขาก็รู้นะฮะลูกชายวัยสิบสองปีเนี่ย
รู้ว่าพ่อจะมาฆ่าตัวตายที่นี่นะฮะ

เนื่องจากปัญหาหนี้สินส่วนตัวนะครับ บอกว่าเจอพิษโควิดอะไรเข้าไปเนี่ยมัน
หนี้สินแล้วก็เครียดนะครับ ลูกชายบอกว่า เขาก็ไม่สามารถที่จะห้ามพ่อได้เหมือนกัน
ทำได้แค่มากับพ่อนะมากับพ่อตามที่พ่อต้องการนะฮะ
หลังจากที่มาถึงสนามยิงปืน พ่อก็สั่งให้รออยู่ข้างนอกนะ
น้องเขาบอกเขาก็ไปหลบอยู่หลังร้านกาแฟในสนามยิงปืนไปอยู่ที่นั่น
พอได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเนี่ย ก็ยังคิดว่าสงสัยพ่อคงฆ่าตัวตายแล้ว
ก็โทรไปบอกแม่นะฮะสุดท้ายนี่คือโชคดีนะฮะ
ครูฝึกมาช่วยชีวิตเอาไว้ทันนะครับไอ้เสียงยิงปืนอาจจะเป็นปืนที่เขาซ้อมยิงปืนนะฮะ
กล้องวงจรปิดหน้าสนามยิงปืนเนี่ยบันทึกภาพเอาไว้ช่วงที่ ชายผู้ก่อเหตุมาถึงนะครับ
ขี่จักรยานยนต์มาเมื่อวานนี้นะครับสิบห้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที
ลูกชายซ้อนท้ายมา ขี่รถมาจอดที่สนามยิงปืน
พอลงจากรถก็ส่งกุญแจรถให้กับลูกชาย
แล้วทุกผู้ชมดูนะฮะเหมือนที่น้องเขาบอกอะ
ผมก็รู้ว่าพ่อจะมาก่อเหตุจะมาฆ่าตัวตายที่นี่
นี่ค่ะจังหวะกอดกับพ่อแบบนี้ค่ะ
น้องเขาบอกผมก็ไม่รู้จะทำยังไงพ่อเขาตัดสินใจแล้ว
เหมือนกอดล่ำลากันเลยนะ ใช่ใช่

คือดูลูกเครียดเลยนะรับกุญแจจากพ่อเนี่ย
ลูกบอกผมไม่รู้จะไปไหนต่อผมก็ไปนั่งอยู่ร้านกาแฟแถวนั้น
จนได้ยินเสียงปืนดังขึ้นจากสนามเนี่ย
ยังคิดว่าพ่อยิงตัวตายแล้วล่ะ
สุดท้ายนี่มีคนช่วยเอาไว้ทัน

มีครูฝึกอีกคนนึงนะครับ

ไม่ใช่ครูฝึกนะฮะเนี่ยฮะเจ้าหน้าที่ของสนามยิงปืนคุณทัชกรนะครับ
แต่ก็ต้องชื่นชมเลยนะฮะเพราะว่าพอเห็นเหตุการณ์เนี่ย
กระโดดลอดช่องกระจกออกมาเลยนะฮะ เพื่อจะช่วยเหลือกัน
คุณทัชกรบอกว่าหลังจากได้ยินเสียงคนเออ
โวยวายแล้วหันมาดูเนี่ยเห็นแบบนี้เนี่ยนี่รีบออกมาเลย
ทีแรกตั้งใจจะวิ่งอ้อมออกมาทางประตูแต่คิดว่าไม่ทันแน่
ตัดสินใจ นี่ฮะกระโดดลอดช่องกระจกเคาน์เตอร์ออกมาเลยนะฮะ
แต่ยังไงก็ต้องช่วยกันไว้ก่อน เครียดด้วยแล้วก็คือแกมาเช่าปืนยิง แล้วก็คือตอนแรกมาก็ผิดสังเกตอยู่แล้วครับก็เลย บอกให้ น้องเขาประกบตัวประมาณนี้ครับ เพราะว่าปกติมาคือถ้าคนแบบผิดปกติเราจะสังเกตดีๆว่าเออคอยประกบถ้ามีอะไรก็จะช่วยได้ประมาณนี้ครับ
แล้วเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกนะครับทุกผู้ชมครับ
ก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาสองครั้งนะฮะ

มีปีหกหนึ่งก็มีปีหกสามก็มี

ที่เดียวกันเลยครับท่านผู้ชมครับ
คือครูฝึกปกติเขาจะยืนดูอย่างนี้ใช่ไหมคุณเขียนมาสอน

เขาจะไม่มีแบบเราเช่าปืนแล้วก็ซื้อกระสุนแล้วเราเขาปล่อยเราแบบเดี่ยวมีไหมไม่มี
มีครูฝึกคอยเดินดูคอยเฝ้าอยู่ทุกสนามยิงปืนนะคะ
แล้วครูฝึกเขาก็จะสังเกตพอรู้ว่าใครยิงคล่องยิงไม่คล่องเป็นหรือไม่เป็นยังไงเขาก็จะดูความปลอดภัย

นี่ปีหกสามนี่ นี่ยังถือว่าอยู่สองสามเก้าแต่วิ่งทันนะฮะ

แต่ซ้ายมือเนี่ยคือล่าสุดเมื่อวานนี้ปีหกห้าเนี่ย ครูฝึกเขาบอกเขาจับพิรุธเห็นก่อนแล้วเขาห่างก้าวเดียวเลย
นี่สนามยิงปืนแห่งนี้นะฮะ สามครั้งนะฮะ ช่วยกันได้ทันหมดเลยนะครับ
ส่วนกรณีล่าสุดของคุณลุงวัยหกสิบห้าปีเนี่ยที่เครียดจากปัญหาหนี้สินเนี่ยนะฮะ

เพื่อให้ช่วยบำบัดดูแลเรื่องของความเครียด

ผมก็ไม่รู้ว่าปัญหาคืออะไรหนักหนาขนาดไหนแต่ว่า ผมสงสารน้องอะ สงสารลูกชายนะคุณลุงนะ
ยังไงก็ต้องต้องเข้มแข็งนะฮะไม่อย่างนั้นลูกชายจะทำยังไง